ดูเรื่องของผู้ค้าสลากนะคะ
โดยเฉพาะผู้ค้าสลากในตลาดค้าส่งวังสะพุงจังหวัดเลย
ตอนนี้เรียกร้องไปยังทางสำนักงานสลากค่ะ
บอกว่าให้เร่งศึกษาการแยกประเภทสลาก
กำหนดราคาขายส่งให้ได้ แปดสิบ บาทนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ยอดขายสลากก็ลดลง
แล้วก็ส่งผลให้ร้านค้าปลีก
หลายร้านต้องปิดตัวลงไปแล้วนะคะ

คุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณค่ะ
บรรยากาศตลาดค้าส่งสลากกินแบ่งรัฐบาลเจมส์ออย

ในอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย

หรือที่ผู้ค้าเรียกว่าสลากก้อน

เพราะจำนวนสลากที่ได้รับไปลายละห้าเล่ม

จากทั้งหมดกว่า หกหมื่นสองพัน คน ได้รับสลาก สามหมื่นเจ็ดพัน เล่ม จากทั้ง
ดกว่า สามแสนสองหมื่น เล่ม แต่ยังมีผู้ค้าอีกหลายรายที่ยังไม่ได้รับสลากและทำให้บาง
สลากเพิ่มจากตลาดค้าส่งแห่งนี้

แต่ตลาดค้าส่งแห่งนี้ก็ยังมีความสำคัญ
เป็นทางเลือกสำหรับผู้ค้าที่ยังไม่มีสลาก

ของผู้ที่รักการเสี่ยงโชคที่มักจะมองหา
สลากรวมชุดหรือว่ารวมเลข เพราะคาดหวังว่าการถูกรางวัลในแต่ละงวดจะได้รับเงินที่มากขึ้นค่ะ แม้หลายมุมมองจะเห็นว่าตลาดค้า
ส่งเป็นตัวกลไกทำให้ราคาสลากบิดเบือนแต่เจ้าของตลาดค้าส่งสลาก

ตลาดค้าส่งก็ยังมีความสำคัญ
เพราะเป็นทางเลือกให้กับผู้รักการเสี่ยงโชค

เพื่อตอบสนองความต้องการกระจายในทุกพื้นที่

จากนั้นจะนำมารวมชุดขายในราคาที่สูง

ขายไม่หมดก็จำเป็นต้องปิดแผงค้าสลาก
เพื่อออกเดินขายสลากปลีกแทนการขายส่ง

หรือประมาณ สามสิบ แผงจากเดิม หนึ่งร้อย แผง

ควรแยกประเภทสลากรวมชุดออกจากขายปลีก
โดยกำหนดราคาขายส่งสลากรวมชุด

เพื่อให้ผู้ค้าส่งอยู่ได้ ส่วนหนึ่งที่เขา
มาซื้อเขาก็ต้องการเป็นพวกหวยชุด นะครับ เพราะว่าบางคนเขาขายหวยเล่มมั่งต้องเอาหวยชุดไปแจมมั่งเพื่อที่จะ มีแรงจูงใจมีแรง ไปเสนอให้
ผู้ซื้อว่าเออเนี่ยผมมีชุดนะเล่มผมขายแปดสิบแต่ชุดผมอาจจะขอค่าบริการหน่อย ก็คือ อาจจะเก้าสิบบาทหรือแปดสิบห้าหรืออาจจะประมาณเนี้ยครับผม ค้าส่งมันต้องจำเป็นคือว่าบางคนเขาไม่มีทุนอย่างเงี้ยเขาก็มาเอากับเราไปเป็นเงินเซ็นเงินอะไรเงี้ย
อย่างเอาไปสามสี่แสนเนี่ยเขามีอย่างเต็มที่เนี่ย

สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนยันว่า
นโยบายต้องการให้ผู้ค้าสลากขายปลีกมากกว่ารวมชุด
แต่ก็พร้อมจะนำข้อเสนอของผู้ค้าสลากไปหารือ
เพื่อให้ภาพรวมการค้าสลากยังคงค้าขายกันต่อไปได้
สิริพักกมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน